นี้เนี่ยก็เตือนภัยค่ะคุณผู้ชมแหมเขาเอามาโพสต์ไว้
เขาบอกว่าเกือบแล้วเกือบได้ผัวใหม่แล้ว

ดูพี่เสื้อเขียวคนนี้หน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เขาคะ
นี่ต้องดูทั้งเสื้อเขียวเสื้อน้ำเงินเลยนะ

กระโดดข้ามมาแบบนี้ค่ะแล้วก็วิ่งไปวิ่งอ้อมไปท้ายรถ

ถอดปลั๊กหรือไปทำอะไรสักอย่างแต่เสื้อน้ำเงินดูสิ สุดแล้วนะฮะ
ซุดลงไปแล้วอะค่ะนาทีชีวิตนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนในคลิปเขาเป็นช่าง
กำลังซ่อมรถเกี่ยวข้าวค่ะ แล้วประกายไฟมันเกิดมาข้างหน้าแบบนี้ ครับ
โอ้โหพี่เสื้อเขียวนี่ก็สติดีมากนะรีบแบบดีดตัวออกมาเลยอะ
อีกคนนึงอยู่ข้างนี่อยู่จู่ก็ซุดลงไปแบบนี้
คนอยู่ข้างคือยังสัมผัสรถอยู่ไงคุณแล้วรถมันเป็นเหล็กนะ
ถ้ามีไฟรั่วไฟดูดอะไรอย่างนี้ก็จะดูดพี่เขาไว้แบบนั้นนะ
คุณแล้วคนที่เอาคลิปมาลงเป็นฝั่งภรรยาภรรยาบอกว่าไง
สามีกับช่างเนี่ยกำลังซ่อมรถอยู่ใบพัดรถน่ะ
ไปเกี่ยวสายไฟปลั๊กขาด แล้วไอ้ที่มันเป็นประกายไฟขึ้นมา ครับ
คือไฟรั่ว แล้วเมื่อกี้เห็นไหมโพสต์ที่เขาแชร์
เกือบแล้วเกือบได้ผัวใหม่แล้ว นี่แหละคนมา ครับ
เมนต์กันเพียบเลยบอกว่าเอาจริงนะ
ถ้าเกิดว่าซ่อมรถอยู่อะไอ้ตรงที่ซ่อมอะ
มันก็น่าจะสภาพแวดล้อมต่างน่าจะดีกว่านี้
มันเจิ่งพื้นอยู่ มันเปียกอะไม่รู้เป็นพวกคราบน้ำมันเครื่องของรถหรือเปล่า
แต่คนก็ชมพี่เสื้อเขียวคนนี้โอ้โหพี่สติดีมากนะ
ดีดตัวออกมาเร็วคนก็เลยมาแชร์กันเยอะเลยอะ
แต่ผมกลัวกลัวนะตอนพี่แกกระโดดลงแล้วมีน้ำเจิ่งนองเนี่ย
กลัวว่าจะมีสายไฟอะไรมันอยู่ในน้ำหรือเปล่า
จะดูดจะช็อตต่ออีกหรือเปล่า เดี๋ยวไฟครบวงจรแล้วแบบเออ
เกิดไฟดูดไฟรั่วแบบนี้นะคะหลายคนก็มาคอมเมนต์แหละ
บอกว่าเคยโดนเหมือนกันเอาสายไฟวางตรงราวใบมีด
แล้วใบมีดตัดสายไฟขนหัวลุก
ยังไงพวกอุปกรณ์แบบนี้ค่ะต้องดูแลให้ดี
แล้วถ้าเกิดว่าติดเบรกเกอร์ได้มันก็ป้องกันไฟดูดได้ด้วยนะคะ